ทีนี้เรื่องของการรับบริจาคของพี่บินบรรลือฤทธิ์
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้บินกลับกรุงเทพด่วน
มาร่วมรับสายโทรศัพท์ร่วมกับคณะนายกรัฐมนตรี
ปรากฏว่าทีนี้หลายคนก็กังวลกันแหละค่ะ
ว่าเอ๊ะพี่บินมาแบบนี้เนี่ย
เงินที่ประชาชนคนทั่วไปบริจาคผ่านบัญชีส่วนตัวของพี่บิน
กับเงินที่ประชาชนคนทั่วไปบริจาคผ่าน

ชี้แจงถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะบอกว่า
คือผมไม่สบายใจมากเกี่ยวกับเงินที่เข้ามา
ยอดตอนที่พี่บินไลฟ์สดเนี่ย
ล้านบาทเบิกใช้ไปแล้วยี่สิบสองล้านบาท
เหลือ สามร้อยสิบ ล้านบาท
พี่บินบอกต่อบอกว่าวันนี้เบิกมาสิบล้านบาท
เมื่อวานเบิกมาสิบสองล้านบาท
อาจต้องใช้วันนี้เกือบทั้งหมดนะ

เพราะยังเหลืออีกเกือบ สองพัน ครอบครัว
ที่ต้องนำเงินไปช่วยเหลือพวกเขา

จะทำทุกอย่างทุกขั้นตอนโปร่งใสที่สุด
เพื่อเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
แล้วก็บอกว่าไม่คิดจะรวมกับรัฐบาลด้วยนะ ค่ะ

บางคนไปบอกข่าวว่าผมจะเอาเงินตรงนี้นะครับ
ที่พี่น้องประชาชนได้ไว้ใจผม

มาให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานี
หรือจังหวัดใกล้เคียงของภาคอีสาน
ไปรวมกับเงินของเจ้าหน้าที่รัฐหรือรัฐบาล
ผมไม่เคยพูดและเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาล
ก็ไม่ได้มาติดต่อหรือมาพูดเรื่องนี้กับผมเลย
ถึงแม้จะมาพูดเรื่องนี้ผมก็ไม่มีที่จะยอมเอาเงินตรงนี้ไปรวมนะครับ
แต่ผมบอกตรงว่า ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ผมต้องพูดแบบนี้
ก็สบายใจได้นะคะสำหรับคนที่บริจาคเข้าไปในบัญชีส่วนตัวของคุณบินเนี่ยนะคะ
วันนี้ค่ะคุณบินก็พร้อมกับทีมงานนับร้อยชีวิต
ชาวบ้านที่ชุมชนกุฎเป่งแล้วก็จ่ายให้กับอีกแปดชุมชนในพื้นที่ตำบลวารินชำราบ
ตำบลคำน้ำแซบ ที่อำเภอวารินชำราบรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน
ส่วนนี้คิดเป็นเงินสักประมาณเก้าล้านแปดแสนบาท
ทีนี้ยังมีการมอบเงินพิเศษให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ

คุณผู้ชมอยากเห็นบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
ทีนี้เรื่องของการจ่ายเงินให้กับครอบครัวผู้ที่ประสบภัยครอบครัวละ ห้าพัน บาทเนี่ย
คนที่ร่วมบริจาคก็สอบถามเรามานะคะว่าเกณฑ์หลักการวิธีการจ่ายเงินจะจ่ายกันยังไง
รู้ได้ไงว่าใครได้แล้วหรือ ใครที่เข้าหลักเกณฑ์ อา อืม
สำหรับขั้นตอนการมอบเงินนะคะคุณบินชี้แจงบอกว่า
ขั้นตอนก็คือจะประสานไปยังชุมชนผู้นำชุมชนรวมไปถึงคนที่เกี่ยวข้อง
ทำการตรวจสอบทะเบียนราชกันก่อน
แล้วเป็นคนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงหรือไม่
จึงจะสามารถเข้ารับได้
ก่อนที่จะรับคุณผู้ชมเห็นนะคะใบเนี่ยก็คือหนึ่งสำเนาบัตรประชาชน
กับทะเบียนบ้านต้องมาให้ก่อนที่จะรับเงิน ห้าพัน บาทไป
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมพี่บินผ่านพ้นไปเมื่อวานนี้
ในรายการตอนที่คณะรัฐมนตรีร่วมรับโทรศัพท์
เพื่อที่จะรวบรวมเงินบริจาคน้ำท่วม
คุณผู้ชมนอกจากพี่บินแล้วเมื่อวานสร้างเสียงฮือฮาเหมือนกัน
มีดาราศิลปินนักร้องมากมายไปร่วมไปร่วมรับโทรศัพท์ด้วย
อีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้โผล่ไปด้วย เสียโป้ค่ะ เสียโป้เมื่อวานนี้ไปด้วยนะคะ ค่ะ
หลังจากที่ไปแล้วเนี่ยมีจังหวะหนึ่งนะคุณผู้ชม
เนี่ยนะ เดี๋ยวเสียโป้จะเข้ามานี่เสียหนูก่อนเสียหนูก่อนเสียโป้
ก็มีการไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีมีการพูดคุยกันนิดหนึ่ง
ทีนี้เสียโป้เนี่ยตอนนี้ช็อตนี้หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จ
เอารูปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นภาพถ่ายระหว่างคุณบินบรรลือฤทธิ์นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
แล้วก็ตัวเสียโป้พร้อมกับขึ้นแคปชั่นบอกว่า
มีจังหวะที่เขาจับมือกันด้วยนะกับคุณบิน
แคปชั่นบอกว่านิสัยดีเป็นกันเองขอบคุณครับ
ไม่แน่ใจว่าชมคุณบินหรือชมนายก
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมโพสต์นี้เรียกแขกมาก
ชาวเน็ตแห่กันไปเลยค่ะ ชมใช่ไหมคะ?
มั้งคะเชิญดูได้เองในโพสต์ของเสียโป้ค่ะ
เสียโป้เนี่ยถึงขั้นต้องกราบขอร้อง

แต่เสียโป้กราบขอร้องแฟนบอกว่า
ช่วยคอมเมนต์กันดีดีหน่อยจริงเนี่ย
ลุงตู่ตัวเป็นเนี่ยแกน่ารัก นะแล้วก็มีการแซวด้วยนะคะ ค่ะ
บอกลุงตู่เนี่ยลุงตู่ชี้แล้วก็บอกว่าเพื่อนเองใช่ไหมบิน
จังหวะนี้นะคะ วันนี้เสียโป้ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปร่วมแล้วใช่ไหม
ไปร่วมในงานด้วยก็วันนี้ลงพื้นที่ไปอีก
ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อนำข้าวของเครื่องใช้
แจกให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานี
นี่คุณผู้ชมสามคนนี้เสียโป้ซ้ายตรงกลางพี่บิน
ขวานายกรัฐมนตรีสองคนซ้ายเข้าไปแล้วอยู่อุบลราชธานี
ส่วนนายกรัฐมนตรีตามข่าวบอกว่าพรุ่งนี้ค่ะ
จะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้ง
ไปเหมือนกัน ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยไปให้กำลังใจนะคะ
หลังจากที่ก็มีคำถามมาเยอะ
ก่อนหน้านี้ว่าน้ำท่วมที่อุบลแล้วเหตุฉะไหนนายกไปใต้
เดี๋ยวพรุ่งนี้นายกไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับฟังบรรยายว่า
สรุปเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะคะ